ชื่อคอนเสิร์ตของพวกเราครั้งใหม่ก็คือ

รวมไปถึงความคิดถึงของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับว่า

ธีมวันนี้ก็คือเป็นดวงดาวครับผม

แต่ว่าพอตอนกลางวันแสงมันสว่างมันอาจจะไม่เห็น

ถ้าเผื่อคุณมองขึ้นไปเราก็อาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ครับ อืมครับ

ทั้งหมดคือเราไม่ค่อยได้มาเจอทุกคนนะครับ
รวมไปถึงเอ่อทั้งแฟนคลับด้วย

แต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าแบบเรา

ยังไงก็มีดาวอยู่แต่เป็นบางวันที่เรามองเห็น

ครับ ท่านว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะพอมี คุณพ่อดีใจอยู่แล้วครับพ่อ

Happy ที่สุดก็คือเวลามีคนคิดถึง

ครับ ก็นั่นเป็นเรื่องกันกันบ้านของพวกเรา
แล้วนะครับ แล้วก็ทีม งานทุกๆคนว่า อืม

เล่าเรื่องราวอันนี้อย่างไร อืม
เดี๋ยวรอดูในงานเลยละกัน

ประชุมกันถึงการเตรียมงานอันนี้ให้เยอะที่สุดมากที่สุดเท่าที่เรามีเวลาทำงานกันได้นะครับผม
ความพิเศษมันต้องมีอยู่แล้วล่ะครับแล้วก็พยายามหาความแตกต่าง
ตั้งแต่แบบตอนนู้นแล้วเราก็ทำอะไรหลายๆ อย่างกันไปแล้ว อืม
รวมถึงครั้งล่าสุดที่เราเพิ่งจัดกันมาสอง รอบอืม
เราก็ เราก็ใช้พลัง ในการ ใช่ครับ คือทำหลาย ๆ อย่าง มีหลาย ๆ ซีนที่เราก็เรียกว่าทำทำไปหมดแล้วเหมือนกันครับผมครับ
แต่ว่าเวลาเรามีคอนเสิร์ตครั้งใหม่ก็ทุกครั้งเราก็พยายามจะแบบมีอะไรใหม่ๆมี
มีภาพใหม่ๆมีมีเรื่องราวใหม่ๆมาเล่าอยู่แล้วครับผม
เรื่องนี้ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วก็ทีมงาน
เดี๋ยวรอไปเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตทีเดียวเลยดีกว่า
ดดันไหมคะ กดดันไหมคะจะต้องทำให้มันพิเศษขึ้นกว่า ครับ ปกติ คือผมว่า

เราว่าความพิเศษคือการที่เราได้มาเจอกันนี่เราว่า มันพิเศษมากๆอืม
อย่างพี่พี่มีโอกาสได้ดีไซน์โชว์ของเราเองบ้างไหมคะสำหรับคอนเสิร์ต
เขาก็พยายามจะจะดึงมาจากตัวเราไปในทุกๆครั้งนะครับผม
ไม่ว่าจะ เราเล่นกีตาร์เล่นเปียโนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆมันก็มาจากจากตัวพวกเราเองที่เราไปบอกเขาว่าเออเราอยากเรา
เราอยากทำสิ่งนี้ในคอนเสิร์ตในครั้งก่อนๆนะครับผม
ก็ครั้งนี้เดี๋ยวรอดูฮะ ผมว่ามันต้องเซอร์ไพรส์ครับ อาจจะเซอร์ไพรส์เราด้วย

ก็ลองลองฟังดูครับว่าเราจะดีไซน์มันออกมาเป็น
มันจะมีแขกรับเชิญไหมคะสำหรับครั้งนี้ ไม่ได้คิด อืม ผม
ไม่รู้จริงๆครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยมีแขกอยู่แล้ว
ก็ครั้งนี้ก็ก็ อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไม่
เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
แต่ว่าที่เห็นแน่ๆเลยก็เราสามคน

แต่จริงเรื่องแขกรับเชิญก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะครับ

ส่วนใหญ่ เราก็ฟังเราฟังเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตแต่ละครั้ง

ส่วนใหญ่ก็อยากจะเห็นเราอยู่บนเวทีด้วยกันให้มากที่สุดด้วยกัน
ก็ต้องพูดว่าอย่าเพิ่งเบื่อพวกเราแล้วกัน

สามคนเนี้ยครับ อืม ครับ ครั้งนี้เนื้อร้องกับท่าเต้นจะเป๊ะใช่ไหม แฟนๆ มันมันมัน
มันไม่เคยไปอยู่แล้วล่ะ ได้

ฮะ จริง มีเวลาซ้อมเยอะไหมคะ

ก็จากนี้ คือเราก็เริ่มซ้อมตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับ
มีวันที่แบบเริ่มร้องเริ่มมาแบบอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ซ้อมแต่ตอนนี้ไปครับ ต้องเตรียมธีมอะไรไปไหมคะเวลาคอนเสิร์ตจริง มีธีมมีอะไรให้แฟนๆหน่อยไหม ผมว่าครั้งนี้มัน
คงเล่นกับเรื่องของดวงดาวหรืออะไรเงี้ย จริง ๆ ถ้าเผื่อ ไปงาน แถลงแถลงข่าวคอนเสิร์ต ครับก็มี ก็

บอกได้เลยครับ เอาดิบอกไปเลยสิ ก็คงจะเล่นกับเรื่องของดวงดาว เพราะฉะนั้น ใช่ครับ
ครับ นะครับในวันที่

ก็ได้ครับมาใส่ดู เออไปดูก็คงจะเล่นกับพวกแสงเงาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ครับ ครับในวันนั้นก็เดี๋ยวค่อยแบบมาฟังเพลง
กันนิดๆหน่อยๆแล้วกันเป็นการแบบว่าอุ่นเครื่องก่อนนะฮะ

ก็ลุ้นทุกครั้งวันขายบัตรนี่เป็นหนึ่งวันที่เราลุ้นลุ้นกันตลอดนะฮะ
แต่พี่พิมเขาจะได้ลุ้นก่อนเขาตื่นเช้ากว่า ผมตื่น มาไม่ทันเออใช่ ไม่พูด
คือลุ้นทุกครั้งว่าเฮ้ยเขาจะยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราสามคนก็จะแบบยังเป็นที่ต้องการเจอหน้าของทุกคนหรือเปล่า อะไรอย่างนั้น
แค่วันนี้แบบทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆ
วันนี้ต้อง ขอบคุณ นักข่าวทุกคนด้วยครับ ใช่
ที่ที่ให้มาเหมือนมันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยครับ

เห็นว่าคอนเสิร์ตจะมีรอบเดียวใช่ไหมคะ คอนเสิร์ตมีรอบเดียว
แน่นอนครับ ก็คือใครเป็นแฟนรีบกดเลย ใช่ครับใช่ครับรอบเดียว นะครับ
ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ลองดูก็เรา
จะเปิดขายบัตรกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ
ปกติน่าจะมาสักสิบสิบโมงสิบโมง บัตร
เราจะเริ่มขายวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา อ้าว ไม่เมื่อกี้ผม ตอบกันยาไปแล้วไง ถูกแล้วเหรอ ยี่สิบเจ็ดกันยาไงครับแดน งง เมื่อกี้แดนพูด
บัตรนะครับขายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผม ส่วนว่ารายละเอียดราคาบัตรจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยติดตามที่ครูฟารินไฮต์ได้เลย
ครับนะครับผม คอนเสิร์ตนะคะจะ คอนเสิร์ตมีวันที่ มีวันที่เท่าไหร่คะ คอนเสิร์ตสิบหก พฤศจิกายนนะครับผมรอบเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วไปเจอกันขอบคุณทุกคนมากนะครับ คอนเสิร์ต ครับ

โอ้โหโทษนะครับ ระวังข้างหลังกล้องข้างหลังด้วยนะครับ
ไ
ต้นต้นภาพปอร์เช่ใครอยู่
พระพิมพานใน อย่างนั้นดิ เขาลือๆกันนึกว่าพิมพ์ทันให้ข่าวลือว่า ทัน ไกล
เรื่องจอดรถนิดหน่อยครับ สอสลามอม้าห้าหกจอดขวางอยู่ครับรบกวนเลื่อนรถด้วยครับขอบคุณครับ

ได้แล้วเนาะ
ไม่ใช่

ใช่
พร้อมค่ะ